ร้ายเข้าไปขโมยของเน้นที่เป็นทองเหลืองเป็นพระแล้วก็เป็นข้าวของเครื่องใช้เอาไปขาย
แต่ไม่ได้ขโมยเปล่าใจเย็นมากไปกินข้าวของเขาไปกินน้ำของเขา
ไปเข้าห้องน้ำเขาอุจจาระเอาไว้ไม่ราดด้วย
อย่างนั้นเลยเหรอ ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าครับ นี่ฮะ
เจ้าทุกข์เขาก็บอกโอ้โหคนร้ายรายนี้แม้มันสุดจะใจเย็นเหลือเกิน
ชิลเกินไปไหมอะ นะครับนะฮะ
ขึ้นมาขโมยของเขาลักพระที่เขาบูชาพระเครื่องต่างเครื่องทองเหลืองเงินสด
อีกหลายรายการแถมยังไปกินข้าวกินขนมนมเนยกินเสร็จปุ๊บเข้าห้องน้ำนะฮะ
แล้วก็ถ่ายเอาไว้ เออแล้วก็ล็อกประตูสุดท้ายเจ้าของบ้านโดนขังอยู่ข้างในด้วย
คือไปปล่อยปักหมุดไว้เลยเหรอ เออปล่อยทั้งทุกข์ปล่อยทั้งอะไรเต็มไปหมดอะนะครับ
ทีมข่าวก็เลยไปหาผู้เสียหาย คุณวิไลพรนะฮะแล้วก็พ่อของเขาคือคุณสุชาติก็พาไปดูอะ
คุณนักข่าวดูเลยเนี่ยเนี่ยมันลื้อหมดเลยเนี่ยตรงนั้นตรงนี้คนร้ายงัดตู้เสื้อผ้าขโมยข้าวของไปหมดนะครับนะฮะ
คุณวิลัยพรบอกว่าปกติบ้านหลังนี้นะพ่อแม่ของเธอจะอยู่กันสองคน
เมื่อวานพ่อแม่ไปต่างจังหวัดล็อกบ้านเอาไว้อย่างหนาแน่นตอนสามทุ่มกลับมาที่บ้านไขกุญแจ
เอ๊ทำไมเข้าไม่ได้ฮะทำไมไอ้ประตูที่เราเคยเคยไขมันไขไม่ได้
ถูกใส่กรอนประตูจากข้างในคุณผู้ชมมันล็อกเอาไว้ข้างในด้วยนะฮะ
พอพ่อเขาก็เลยเดินไปข้างบ้านเอ้าทำไมมันมีร่องรอยงัดแงะประตูข้างบ้านล่ะ
นะแล้วก็งัดประตูเหล็กดัดเข้าไปมรื้อค้นโอ้โหสุดท้ายลมแทบจับ
มันลื้อคนเข้าของไปหมดเลยนี่นี่ตรงนี้ประตูเหล็กดัดโดนงัดด้วยนะ
ถาดทองเหลืองของเก่าแก่ของพ่อไปพระพุทธรูปที่อยู่บนโต๊ะหมู่บูชาก็เอาไป
นาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือนนะทรัพย์สินที่มันหยิบได้มันหยิบไปหมดนะฮะประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
มันตักกินไปด้วยนะครับนะมันฉีกซองเครื่องดื่ม
ที่เป็นช็อกโกแลตอะคุณผู้ชมโกโก้ชงดื่มอีกด้วยนะ อิ่มเลยนะเนี่ย
เออแล้วก็ทิ้งซองเลี่ยลาดเต็มโต๊ะไปหมดเลยอะ ในตู้ ค่ะ
เย็นเปิดกินข้าวกินของแถมอาบน้ำคือมันมีร่องรอยการอาบน้ำ
แล้วก็มีการปลดทุกข์ในห้องน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ให้ดูด้วย
นี่คือสวมบทเป็นเจ้าของบ้านแล้วนะ เหลือเกินจริงๆเอาฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยละกัน
คือเมื่อห้าหกปีแล้วก็เคยเกิดแบบนี้ครั้งหนึ่งแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครั้งนั้นอันตรายกว่าเพราะพ่อแม่อยู่ในบ้าน
บ้านหลังนี้อยู่กันแค่สองคนตายายเป็นบ้านสวนล้อมรอบแล้วมันขี้ยาแถวนี้มันเยอะ
มันเยอะมากแล้วก็อยากจะฝากตำรวจให้ช่วยตรวจขันหน่อยเพราะว่าแถวนี้คนแก่คนชราอยู่บ้านโดยลำพังเยอะมาก
โดนอะไรหลังโดนอะไรหลังค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วข้างบ้านเนี่ยใกล้ๆกันแต่ว่าบ้านเนี่ยเขาปิด
เขาอยู่กรุงเทพเขาจะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เขาก็มาแล้วก็มาเจอว่าเขาก็เลยเอาช่างเข้ามาทำกล้องวงจรปิด
แล้วเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเหนือบ้านขึ้นไปถัดกันไปสามสี่ซอย ก็มีอีกก็โดนอีก
แต่เราก็ไม่รู้เขาได้อะไรไปบ้าง อย่างของหนูอะในรอบในรอบที่สองแล้ว
โอ้อะอยากจะให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้นะเขาย่ามใจเหลือเกินนะ
ก็ต้องเร่งติดกล้องวงจรปิดทั่วบ้านเนอะ เกรงว่าจะกลับมาแบบนี้อีกนะฮะ ค่ะ อืมจาก